หลังจากที่ญี่ปุ่นประสบหายนะภัยจากวิกฤตนิวเคลียร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
รัฐบาลก็มีคำสั่งให้ฆ่าประสุทธิ์ทั้งหมด
ที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
แต่ว่าเจ้าของบางรายก็ผูกพันกับพวกมันเกินกว่าจะฆ่าทิ้งได้นะครับ
วัวเหล่านี้จึงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยถึงผลกระทบ
จากกำมันตรังสีในระยะยาวเพื่อประโยชน์ของคนรุ่นหลัง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เจ้าของของวัวเหล่านี้กำลังเคลื่อนย้ายพวกมันออกจากทุ่งย่า
เขตพื้นที่รกร้างที่ห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกูชิมะ
ราว สิบเอ็ด กิโลเมตร เพื่อพาไปตรวจสุขภาพ
เมืองฟูกูชิมาเคยเป็นศูนย์กลางทางการเกษตรที่เต็มไปด้วยวัวกว่า สามพันห้าร้อย ตัว
ปศุสัตว์อีกหลายชนิด ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกทำลายด้วยสึนามิ
ปัจจุบันนี้ทีมนักวิจัยจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
กำลังศึกษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์นิวเคลียร์
โดยใช้กลุ่มตัวอย่างเป็นวัวจำนวน สองร้อย ตัว จากเจ้าของที่ไม่ยอมฆ่าพวกมันตามคำสั่งของรัฐบาล
ทุกๆ สาม เดือนทีมวิจัยที่ประกอบด้วยสัตวแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญด้านกัมมันตรังสี จากมหาวิทยาลัยอิวาเตะ โตไก คิตาซาโตะ จะเดินทางมาที่นี่ เพื่อตรวจสุขภาพวัวทุกตัว
และดูผลกระทบของกำมันตรังสีในระดับต่ำ
โดยจะมีการเจาะเลือดจากช่วงลำคอ รวมทั้งเก็บตัวอย่างปัสสาวะ เพื่อตรวจหาว่ามีเนื้องอก หรือต่อมน้ำเหลืองโตหรือไม่
โดยการตรวจเลือดของวัวแต่ละตัวจะใช้เวลาราว ห้า นาทีหรือน้อยกว่านั้น
ขณะที่เจ้าของประสุทธิ์เชื่อมั่นว่า
วิจัยครั้งนี้จะช่วยพิสูจน์ได้ว่า
พวกมันสมควรจะมีชีวิตอยู่ต่อ
และสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างปลอดภัย
ส่วนที่เมืองนามีเอเมืองร้างหลังวิกฤตนิวเคลียร์
เนื่องจากพบสารกัมมันตรังสีในอากาศ
สูงเกินกว่าค่ามาตรฐานถึง สิบห้า เท่า
農地保全もありますけど、その、その影響ですかも 調べなければ、 その次の 世代にも 引き継いで。 นายฟูมิกาสึ วาตานาเบะ เจ้าของ ปศุสัตว์ ยังคงเลี้ยงฝูงวัวของเขาตามปกติ
เขาให้เหตุผลในการเข้าร่วมกับโครงการนี้ว่า
นอกจากจะรักษาชีวิตของพวกมันไว้แล้ว
เขายังหวังว่าผลการศึกษาครั้งนี้

เคจิโอกาดะผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านสัตวแพทยศาสตร์และการเกษตร
จากมหาวิทยาลัยอิวาเตะระบุว่า
รัฐบาลล้มเลิกความพยายามที่จะศึกษาผลกระทบ

เพราะมองว่าไม่มีความสำคัญ
ด้วย และเชื่อว่าข้อมูลในรอบ สี่ ปีหลังเกิดเหตุการณ์ จะทำให้มองเห็นภาพที่ชัดเจน ว่าเกษตรกรควรเดินหน้าเลี้ยงปศุสัตว์ของพวกเขา
ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากกำมันตรังสีหรือไม่
เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยมีการศึกษาถึงผลกระทบ
จากการรับสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนในระดับต่ำในสัตว์มาก่อน
โดยข้อมูลที่เก็บรวบรวมจากวัวทั้งสิบฟาร์ม
จะมีการวิเคราะห์ปริมาณการดูดซับรังสีผ่านร่างกายของพวกมันทางอากาศ
รวมทั้งการรับกำมันตรังสีผ่านการกินย่าที่ปนเปื้อน
อย่างที่ฟาร์มแห่งนี้แม้จะเป็นพื้นที่ที่พบกัมมันตรังสีในระดับต่ำ
แต่กลับพบจุดขาวบนขนของวัวบางตัว
ซึ่งนักวิจัยยังบอกไม่ได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่พบว่าวัวที่ถูกเลี้ยงในพื้นที่ที่มีกำมันตรังสีปนเปื้อนในระดับต่ำ

ในขณะที่จะไม่พบอาการแบบนี้ในวัวที่ถูกเลี้ยงในพื้นที่ที่มีกัมมันตรังสีเข้มข้น
วะภายใน หรือการทำงานภายในร่างกายของพวกวัว
เชื่อมโยงกับการปนเปื้อนกำมันตรังศรี
แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
กัมมันตรังสีไม่เกี่ยวข้องกับมะเร็งต่อม
รอยด์หรือลูคีเมียที่พบในวัว
เพราะยุงก็เป็นภาหะที่ทำให้วัวป่วยด้วยลูคีเมียได้
นอกจากนี้การขาดแคลนอาหารก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้วัวกลุ่มตัวอย่างจำนวนมาก
ล้มตายลงในช่วงของการศึกษาวิจัย
ทำให้ต้องมีการชำแหละซากวัวทุกตัวที่ตาย
เพื่อตรวจพิสูจน์ว่าอวัยวะภายในของพวกมันมีปริมาณกัมมันตรังสีมากน้อยเพียงใด
ส่วนในเมืองโอคุมะพื้นที่ซึ่งห่างจากโรงไฟฟ้าเพียง ห้า กิโลเมตร
กลับพบว่าปริมาณกำมันตรังสีปนเปื้อนน้อยกว่าเมืองนามิเอะ
ที่นี่เจ้าหน้าที่กำลังเดินหน้าขจัดการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสี
เพื่อเตรียมตั้งศูนย์วิจัยตรวจสอบความปลอดภัย
หลังโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกูชิมะปิดตัวลง
ท่ามกลางความหวังของประชาชนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ว่าถ้าหากกระบวนการเสร็จสิ้นลง
พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้กลับเข้ามาอยู่อาศัยที่บ้านของพวกเขาได้อีกครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน